พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลาค่ะร้านกาแฟชื่อดัง

โดยเปิดให้ประชาชนและคนรุ่นหลังได้ร่วมเห็นนะคะ
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
พระบรมฉายาลักษณ์ ธนบัตร และเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆจำนวนมากนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ถูกเก็บรวบรวมไว้บนบ้านชั้นสองของนายสุประดิษฐ์สังสุวรรณที่อำเภอเมืองสงขลา
ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายกาแฟโบราณ ซึ่งบรรยากาศภายในร้านเย็นสบายตกแต่งสไตล์คลาสสิกด้วยโคมไฟรูปแบบต่างๆ
ส่วนชั้นที่สองค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นร้านตัดผม ปัจจุบันเป็นห้องรวบรวมพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และได้เปิดเป็นครั้งคราว
แต่หลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตจึงตกแต่งห้องนะคะ
เพื่อนำพระบรมชายลักษณ์พระบรมรูปเหรียญที่ระลึก
และเอกสารในวาระต่างๆที่สะสมมาเกือบสิบปี
โดยใช้ชื่อว่าห้องในหลวง
ซึ่งเป็นห้องที่รวบรวมพระบรมชายลักษณ์และพระราชกรณียกิจของพระองค์
ให้ประชาชนเยาวชนคนรุ่นหลังได้มาศึกษาค่ะ
นายสุประดิษฐ์บอกว่าเริ่มจากการเก็บสะสมสแตมป์เหรียญที่ระลึก
และเมื่อจบการศึกษาได้เป็นพนักงานธนาคารกรุงเทพ
จึงได้เก็บเหรียญที่ระลึกเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เปิดให้จอง
จึงเป็นที่มาของการสะสมพระบรมฉายลักษณ์และเหรียญที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนร่วมสักการะพระบรมรูป
และหากใครที่ต้องการไปชื่นชมพระบรมฉายาลักษณ์
สามารถไปได้นะคะที่ร้านอ่องเฮียบฮวดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ